ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งถูกยิงถล่มเป็นสิบนัด
ค่ะอ่าแต่ว่าหนีรอดไปได้บาดเจ็บนะฮะ
มูลเหตุก็มาจากการที่ไปเก็บกระเป๋าสะพายได้ใบหนึ่ง
และข้างในก็มีสร้อยคอทองคำนะครับมีเงินสดอยู่
ญาติกันนั่นแหละนะครับไม่รู้คุยกันยังไงทวงคืนกันไม่ได้
หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยแหละเอาเป็นว่ายิงกันเนี่ยฮะอืม
บาดเจ็บนะครับตำรวจสพเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บ้านหัวทะเลตำบลนาเคียนอำเภอเมืองนะฮะ
บ้านหลังหนึ่งมีคนถูกยิงบาดเจ็บนะครับ
ที่หน้าบ้านมีกองเลือดอยู่นะฮะกองหนึ่งแล้วก็คนเจ็บเนี่ยคือ
นายสมชายศิลาล่องอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกปืนเก้ามมยิงเข้าสะโพกหนึ่งนัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานที่จะมาตรวจสอบแล้ว

ป่าหลังบ้านก็มีกองเลือดนะครับ
ส่วนพื้นปูนหลังบ้านมีหัวกระสุนปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่นะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยจากการตรวจสอบทำให้ทราบว่า
ชื่อนายธวัชชัยเอื้อมพลอายุสิบเก้าปีมายิงเขาแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะฮะ
เข้าสวนยางพาราแถวบ้านที่เกิดเหตุหลบหนีไป
ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
พ่อของคนเจ็บบอกว่าช่วงสายวันนี้ลูกชายขี่จักรยานยนต์
ไปเจอกระเป๋าสะพายถูกทิ้งอยู่บนถนนแถวหน้าร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ตรวจสอบดูในกระเป๋ามีสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
มี น้ำหนักสองบาทอีกเส้นหนึ่งมีแหวนทองคำหนึ่งสลึงอีกวงหนึ่ง
เงินสดจำนวนนึงลูกชายก็เอากลับมาที่บ้าน
หลังจากนั้นภรรยาของนายธวัชชัยมือปืนที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปทราบจากเจ้าของร้านขายของชำว่ากระเป๋าที่หายเนี่ย
ลูกชายคือนายสมชายเนี่ยที่เป็นญาติกันเก็บมาได้
ภรรยาของมือยิงเขาก็ขี่จักรยานยนต์มาตามที่บ้าน
เพื่อขอกระเป๋าคืนซึ่งพ่อของคนเจ็บบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันยังไงนะ
สุดท้ายภรรยาของผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ออกไป
แล้วนายธวัชชัยผู้ก่อเหตุ ก็กลับมาแทน มากับเพื่อน
รวมแล้วเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาสามคันสามคนนะฮะ
กระสุนเนี่ยนัดหนึ่งเจาะเข้าสะโพกลูกชายก็วิ่งหนีเข้าป่าหลังบ้าน
นายธวัชชัยหลังก่อเหตุก็วิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง
เข้าสวนยางพาราหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนญาติอีกคนนึงบอกว่าความจริงแล้วผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเขาก็เป็นญาติกัน

แต่อันนี้เขาอ้างนะฮะอ้างว่าคนเจ็บเนี่ยเขามีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
คงจะไม่ยอมคืนสร้อยคอทองคำที่เก็บได้ในกระเป๋า
ให้กับภรรยาผู้ก่อเหตุทำให้คนก่อเหตุพาพวกมานะฮะ
แต่ตอนนั้นคนเจ็บก็ไม่ยอมรับเรื่องสร้อยคอทองคำที่ไม่ได้คืน
สร้อยคอทองคำที่อยู่ในกระเป๋านะครับก็เลยถูกยิงจนบาดเจ็บ
จะไม่ให้ นั่นเลย ขอให้ไม่แม่นั่นขอพบก็ต้องส่วนได้ส่วนที่พบ อ่าอ่า ไม่ตึงคนที่ทุกยิงกันนะ เนี่ย ถึงขอไม่ให้พอทุกยิงถึงแกว่าเออพอแบบไว้ตา
นั่นแหละพอทุกข์ซึ่งแกว่าจะไปเอาให้ แต่ว่าพอแกขับรถไปตกไปนี่ไม่รู้ ตอนนั้นนะ อืมอืม อืม
แต่ซึ่งปกติคนยิงนี่มีมีได้กาวเหล่าอะไรมา
ศพทะลักศพขโมย อ๋อหลักเล็ก
หลักคือตามใจบ้านเขา อยู่คนนั้นเลยคนนี้ที่นั้นไม่ได้ช่วย

นั่นเลยขี้ขโมย

ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ
คือลักษณะแบบนี้คุณก็ต้องไปแจ้งตำรวจนะ
เรื่องทรัพย์สินลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไป